ด้วยการลงภาพสาวคนสนิทน้องเบล
แถมยังแซวกันไปมามากขึ้นอีก
งานนี้หนุ่มเวียก็ยอมรับนะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกัน
โซเชียลก็ทำให้เราได้ใกล้กันมากยิ่งขึ้นหวาน
แบบนี้จะมีสถานะให้กันได้หรือยังไปฟังจากปากของเวียเลยค่ะ
ปัจจุบันดีอยู่แล้วแต่ในอนาคตณวันนั้นถ้าเราอยู่กับใคร
คนที่อยู่ข้างเราแล้วมีความสุขที่สุดเนี่ย เราก็ควรจะมีครอบครัวไปเลยดีกว่าครับ
เขาไม่ได้มาซีเรียสอะไรกับ คำคำใดอยู่แล้วครับ
ความรู้สึกมันชัดเจนอยู่แล้วว่าแบบเรามีความหวังดีให้กัน
เนี่ยดิฉันแอบสงสัยนะว่าจริงแล้วเนี่ยการที่เขาลงรูปของสาวเบลล่าเนี่ย
เป็นเพราะว่ากลัวเบลล่าจะงอนหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้กระแสคู่จิ้นกับทิสากำลังมาแรง
แฟนคลับเนี่ยยุให้จิ้นกันนอกจอจริงด้วยนะทำเป็นเล่นไป
แต่ไม่เป็นไรนะได้รับคำยืนยันแล้วว่าโซเชียลทำให้ใกล้กันมากขึ้น
แสดงว่ายิ่งลงรูปก็ยิ่งคิดถึงมากขึ้นนั่นเอง
ต้องมีแซวกันมากขึ้นนะคะ